ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นจากไฟฟ้าดับ
แต่มันเรียกว่าลุกลามบานปลายไปทั้งเรื่องกระทบกระทั่งส่วนตัวไป

ออกมาเป็นคลิปที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นว่า
เด็กวัยรุ่นคนนี้เพราะว่ามีพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ถึงกล้าทำกิริยามารยาทแบบนี้
ถึงกล้ากระโดดถีบคุณป้าวัยห้าสิบสองปีจนล้มคว่ำแบบนี้
เอาจริงคุณผู้ชมใครเห็นคลิปนี้ก็ด่าเด็กผู้ชาย
ใช่คือไปทำคนแก่ได้ยังไงใครก็ต้องพูดแบบนั้น
อันนี้คือคลิปที่มันออกมาแต่หลายคนก็บอกว่าเริ่มมีภูมิคุ้มกัน
เดี๋ยวก่อนเรื่องราวทั้งหมด เล่าให้ฟังนะคะ ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
นี่คือคลิปต้นเรื่องที่มันเกิดขึ้นผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปพบผู้ถูกทำร้ายแล้วก็ลูกสาวของเธอที่บ้านพักเลย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ตำบลขุนทะเลในอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะคะ
คนที่ถูกกระโดดถีบจนล้มคว่ำเนี่ยก็คือนางสุนิสาอายุห้าสิบสองปี
ส่วนคนข้างคือลูกสาวค่ะนางสาวอิงฟ้าอายุยี่สิบเอ็ดปี อืม

เขาเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชายคนที่ทำร้ายแม่ชายวัยรุ่นเนี่ย
มีเรื่องทะเลาะกับนางสาวอิงฟ้าลูกสาวอยู่ก่อนแล้ว
ซึ่งคนหมู่บ้านเดียวกันนะคะคุณจุธารัฐ
ทะเลาะกันมาตั้งแต่เด็กเป็นคู่ทะเลาะเบาะแว้งกันมาแต่เด็กอยู่แล้ว
วันเกิดเรื่องแม่เนี่ยนางสาวสุนิสาเนี่ยไปซื้อของที่ร้านชำ
แล้วก็เจอกับผู้ชายคนนี้ก็เลยเอ่ยปากถามบอกว่า

กลายเป็นถูกต่อว่ากลับมาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็กระโดดถีบตัวลอยแบบนี้แหละค่ะ เออ ต้องบอกว่ากระโดดขาคู่อะ เออ ก็ที่แม่โดนทำร้ายก็คือว่าเขามีปัญหากับหนูเอง คุณแม่ไม่ได้ทราบ เขาคือลูกชายของผู้ใหญ่บ้านค่ะ ก็คือทะเลาะกันทาง เฟซบุ๊ก เรื่องการโพสต์ ก็คือหนูเข้าไปคอมเมนต์ แล้วเขาตอนคือตอนตอนตอนนั้นอะตัวเจ้าตัวไม่ได้อยู่ที่สุราษฎร์ธานีค่ะเขาไม่ เขาคือ มีปัญหาอะไรกับเรา
อยู่ที่นี่แล้วคือเหมือนกับว่าพอเขากลับมาเขาก็จ้องที่จะ

แล้วก็คือล่าสุดก็คือแม่ไปเจอกันที่ร้านขายของชำ
แล้วก็เหตุการณ์มันก็เป็นดังในคลิปเลยค่ะ

มอสมอสมีปัญหาอะไรกับพี่น้ำถึงได้ด่ากันในเฟส
พี่ก็พูดกับเขาดีดีเขาบอกว่ามึงอะทำไมไม่ไปสอนลูกมึง
พี่บอกว่าอ้าวทำไมพูดกันแบบนั้นเขาก็บอก
มึงจะเอายังไงกับกูก็กระโดดถีบพี่เลย
โดยที่ว่าพี่ไม่ทันได้ระวังตัวแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดว่าเด็กเด็ก
รุ่นนั้นอย่ามาทำเพราะพี่ไม่เคยมีปัญหากับใครเลยน้องอยู่
ถ้าให้เข้ามาขอโทษอะไรนี่เขาน่าผู้ใหญ่ทางเขาน่าจะ
จริงเขาเขาต้องมาตรงนี้ก่อนผิดถูกยังไง
เราค่อยว่ากันทีหลังแต่การคำขอโทษ
เราต้องมีให้ก่อนให้ให้กันก่อนเพราะเราคนในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ
ค่ะอันนี้ฝั่งของ ผู้ถูกทำร้ายอะนะ ผู้เสียหาย
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็เลยต้องไปสอบถามทางนายจำนงเพลินแก้ว
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลขุนทะเล
พ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาก็ชี้แจงอย่างนี้ค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้จริงแล้วเกิดจากเรื่องไฟฟ้าดับในหมู่บ้าน
เนื่องจากมีกิ่งไผ่เนี่ยไปถูกสายไฟก็เลยเกิดการช็อตและฟิวขาด
ก็แจ้งลูกบ้านไปแบบนั้นแต่นางสุนิสาซึ่งเป็นคู่กรณีเนี่ย
คาดว่าน่าจะไม่เข้าใจถึงสาเหตุจริง
พิมพ์ข้อความมาด่าทอเสียหายในไลน์กลุ่มของหมู่บ้าน

แต่พอไปหากลับถูกต่อว่าอีก
ซึ่งต่อมานางสุนิสาก็ได้ไปแจ้งความว่าผู้ใหญ่บ้านบุกรุกและข่มขู่
ทางผู้ใหญ่บ้านจึงตัดสินใจแจ้งความหมิ่นประมาทกลับ
อะมันมีเรื่องมากกว่านั้นไม่ใช่เฉพาะเหตุการณ์นั้นนะ มันกลายเป็นว่าพ่อกับแม่เองก็มี เออ ก็มีการพิพาทกันมาก่อนเหมือนกันเออทะเลาะกันมา ก่อน คือตรงนี้ก็เริ่มหนักเพราะว่าฟ้องร้องกันแล้วไม่
เพราะว่านางสาวอิงฟ้าลูกสาวของนางสุนิสาเนี่ยไปโพสต์ลงโซเชียลโพสต์ด่า
ลูกชายพ่อก็เลยไม่พอใจ
ถึงเวลาไปป๊ากันหน้าร้านของชำ
ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยแหละค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเขาฝากมานะบอกว่า
ก่อนตัดสินใครอยากให้ขอหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อน

ตอนนี้เนี่ยทั้งตัวเขาแล้วก็ลูกชายกลายเป็นจำเลยสังคม
แล้วก็ถูกด่าว่าอย่างเสียหายไปแล้ว
ผู้ใหญ่พูดถูกนะมันต้องฟังความสองฝ่ายก่อน
เพิ่งรีบตัดสินใครแต่

ใช่ เป็นเด็กด้วยคือจริงๆพิพาทกัน ก็ไม่ได้เหมือนกัน
มันก็ควรจะเจรจาหาทางยุติกันนั่นแหละ